เพราะฉะนั้นทิ้งท้ายรายการไปด้วยเพลง Jingle Bell.
มีภาพรวมต้นคริสต์มัสจากทั่วโลกด้วย
ใช่แล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่๖โมงเช้าในเช้าข่าวชัดโซเชียลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ